ส่วนเหตุการณ์ที่เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจภูทรภาคสี่เข้าไปตรวจพื้นที่

มีการยิงต่อสู้กันแล้วก็ยิงสวนตำรวจด้วยนะครับ
คดีนี้ตำรวจพยายามที่จะปูพรมค้นหาผู้ก่อเหตุแล้วครับ
พลตำรวจตรีเจริญวิทย์ศรีวานิสรองผู้บัญชาการ

กรณีที่นายบัญญัติพรมมาอายุ สามสิบสี่ ปี
ชาวตำบลดูนศาสตร์อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
พ่อค้ายาเสพติดยิงตำรวจกองกำกับการ
สืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคสี่
ขณะตรวจค้นยาเสพติดที่กรสิน
บอกว่าขณะนี้ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่
สืบสวนจับกลุ่มผู้ต้องหาบรายนี้แบบปูพรมแล้วนะครับ
ซึ่งจากการสืบสวนทราบว่ายังคงหลบซ่อนอยู่ในพื้นที่
รอยต่อจังหวัดขอนแก่นและกราศิลป์
ซึ่งเป็นภูเขาแล้วก็เป็นป่ารกทึบ
โดยผู้ต้องหาบรายนี้เป็นบุคคลอันตรายครับ
เคสเมื่อวานที่หนองกรุงศรีนะครับ
ที่ไป จับคนร้ายนะครับ แล้วก็ถูกยิงมาเนี่ยนะฮะ
ในตรงนี้เป็นเป็นเรื่องที่ทางเราก็ได้กำชับกับทางผู้ปฏิบัติตลอดนะครับ
เมื่อวานดีถ้าเราไม่ใส่เสื้อเกราะเนี่ย อาจจะอันตรายถึงชีวิตได้
นะครับอันนี้ก็บาดเจ็บตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
วันนี้ผมก็ได้สั่งทางกองบังคับการสืบสวน
ครับไล่ล่าผู้ต้องหาคนนี้ให้ได้ นะครับทุกวิถีทางนะฮะตรงนี้ต้องต้องจับให้ได้เพราะไม่งั้นแล้วเขาจะไปทำกับคนอื่นอีก มัน
ถ้าเขาต่อสู้ก็ต้องก็ต้องก็ต้องป้องกันตัวก็ต้องว่าไปแล้วครับ
แม้แต่ทหารไปจับกุมในเรื่องของไม้พยุงคนนี้
เขายิงรถยิงอะไรต่างๆนะอย่างที่สื่อมวลชนก็ได้ทราบแล้วนะครับ
เป็นคนร้ายที่สำคัญระวังตัวตลอดเวลา
มีทั้งปืนแล้วมี ระเบิดด้วย
พอมีอาวุธแบบนี้ตำรวจก็ต้องปฏิบัติการโดยรอบครอบนะ

กระจายกำลังออกติดตามตัวคนร้ายอย่างกระชั้นชิด
ซึ่งการปฏิบัติหน้าที่นะครับใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ
คนร้ายมีอาวุธปืนทั้งมีระเบิดด้วย

นี้หากคนร้ายพยายามที่จะยิงต่อสู้อีก
เจ้าหน้าที่ก็จำเป็นที่จะต้องยิงป้องกันตัวเช่นเดียวกันนะครับ
ว่าคนร้ายขณะนี้อาศัยความชำนาญหลบหนีออกนอกพื้นที่ไปแล้ว
ขณะที่จังหวัดกราศิลป์เองเจ้าหน้าที่ได้ตั้งรางวัลผู้แจ้งเบาะแส
หรือรางวัลนำจับ สองหมื่น บาทให้กับผู้แจ้งเบาะแสของคนร้ายครับ